คุณผู้ชมเมื่อวันก่อนที่เราให้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่น้ำพุโซดา
แล้วก็เก็บตัวอย่างมาให้เราตั้งโชว์
แล้วมันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมครับ
มันมีธาตุเหล็กมันไปทำปฏิกิริยากับออกซิเจน

ตอนแรกนักวิชาการบอกว่าอย่าดื่มนะมันอาจจะมีสารปนเปื้อน
แต่ล่าสุดอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดานยืนยันมันดื่มได้

ต้องกรองก่อนมากเขาบอกว่าแร่ธาตุมันเทียบเท่ากับน้ำแร่ระดับโลก
แล้วมีแร่ธาตุมากกว่าน้ำแร่ที่เราซื้อกินกันอยู่ในปัจจุบันนี้ เออที่เป็นขวด
จากไอ้น้ำผู้เลยไม่ได้คุณต้องกรองก่อนแล้วคุณก็ดื่มซะ
อันนี้มันดื่มได้ มันมีสารตกตะกอนอะไรต่าง
มันกลายเป็นเรื่องที่แบบน่ายินดีนะมีน้ำที่มีคุณภาพดีแบบนี้มันโผล่ขึ้นมา
แล้วก็อนาคตอาจจะเป็นโรงงานผลิตน้ำแร่ก็ได้นะ
แล้วจะบอกว่าเป็นน้ำบาดานที่ดีที่สุดในประเทศไทยด้วยนะตอนนี้นะ

คือเขาไปซื้อน้ำแร่ของต่างประเทศมาเปรียบเทียบคุณสมบัติแร่ธาตุกับนี่แหละ
บาดานตรงห้วยกระเจ้าตรงนี้แหละเขาบอกว่าโอ้โหของเราดีกว่าเยอะ

พอมีใบคำ

แม่มีรสหวานติดปลายลิ้นด้วยนะ

คุณศักดาวิเชียนสินครับ

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

สุดท้ายมันดื่มได้หรือดื่มไม่ได้
น้ำผู้โซดาเนี่ยนะที่ไปขุดเจาะได้ที่อำเภอ
ห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย

ใหญ่มากรองก่อนแล้วก็ดื่มจะได้สะอาด
นะฮะท่านก็ยืนยันว่าคุณภาพน้ำเนี่ยนะ

แร่ธาตุมากกว่าน้ำแร่ที่จำหน่าย

คาร์โบเนตรสหวานด้วยทำให้สดชื่น

มีแมคนีเซียมด้วยอันนี้จะช่วยเรื่องของ

หมุนเวียนดีมีโซเดียมก็ช่วย

ระดับปกติด้วยคุณภาพเทียบเท่ากับ

ยอดเขาต่างนะในต่างประเทศนะครับ

อธิบดีก็อธิบายว่าที่มันเปลี่ยนสี
เพราะอะไรมันเกิดจากธาตุเหล็ก
มันมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจน

ถ้าไปผ่านกระบวนการกรองก็ดื่มได้

นะฮะแล้วก็เตรียมจะขุดเจาะเพิ่มอีกสามบ่อ

พร้อมทั้งจะออกประกาศคุ้มครองพื้นที่

ไปหาผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับ

ชาวบงชาวบ้านก็ไปกัน ชาวบ้านเดินทาง
แห่ไปถ่ายรูปกับน้ำผู้โซดา

ไม่อนุญาตให้ไปตักน้ำและดื่มเลย
กว่าจะมีการก่อสร้างโครงการเสร็จทั้งหมด
พี่ถามอย่างเนี่ยที่ใครอะ

มันอยู่ในเขตของใครเป็นที่ของใครกันแน่

พัชรพลสืบดากำนันตะบนห้วยกระเจ้าบอกว่าหลังจากที่ขุดตรงนี้นะพี่เบิร์ตมันถือ
สัญญาณที่ดีนะมีอะไรบ้างอ้าวชาวบ้านก็จะมีน้ำอุปโภคบริโภค

ยังทำให้ราคาที่ตรงนี้มันสูงขึ้นอีกนั่นน่ะ

คุณครับตอนนี้สองแสนแล้วครับ

แปลงที่ขุดบาดานขึ้นมาบอกว่า

ไร่ละล้านก็ไม่ขาย

ให้กับชุมชนมากกว่าแต่ตอนนี้
ก็ยังไม่มีนายทุนติดต่อเข้าไป

เรื่องมันยังดังอยู่เขายังไม่ติดต่อไปแล้วครับ

เขาเรียกว่าอะไรว่าที่เศรษฐีใช่ไหม
แต่ว่าผมขออนุญาตให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนี้

บ้างไปจ้างเอกชนมาเจาะมาขุดไม่ได้นะครับ

ของกรมทรัพยากรน้ำบาดานก่อนนะครับ

มันไม่ใช่ว่าจะมีทุกที่มีทุกจุด
แล้วไม่ใช่ว่ามีโผล่มาแล้วนะครับ
มันจะกินมันจะดื่มได้แบบนี้นะฮะ
ต้องบอกทำความเข้าใจแบบนี้ไว้ก่อน

มันเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดานหรือเปล่า

หรือมีแบบกินดื่มอุปโภคบริโภค

ถึงว่าข้างมีไร่อ้อยอยู่งามเชียว

เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อวาน
ที่พี่เบิร์ตพูดเมื่อวานมีโอกาสได้คุยกับพอธนงศักดิ์ทรัพยากรน้ำเขตสอง

ไม่ใช่ใครคิดจะเจาะก็เจาะได้นะ